คุณผู้ชมข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะมาเริ่มดูกันที่เรื่องนี้เลย
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ข่าวล่ามาแรง
เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพที่กำลังจะมีถึง

เรารู้แล้วนะคะว่าใครเป็นพักรัฐบาล
ทีนี้เนี่ยการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

เพราะว่าทางฝากฝั่งพักเพื่อไทยก่อนหน้านี้เปลยบอกว่า
ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์จะลงชิงผู้ว่ากรุงเทพถูกไหมค
ทีนี้ใครล่ะจะเป็นเบอร์ใหญ่ทัดเทียมกัน

จากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐ

ว่าทางพักพลังประชารัฐไปทาบทามผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร

ปีที่แล้วไงชื่อนี้ดังมากค่ะ

ทีนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็พยายามที่จะโทรสอบถามท่านผู้ว่านะ

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษสุดท้าย
ส่งท้ายรัฐบาลคอสชนะคะ
โอ้โหวันนี้ลุงตู่มาด้วยบรรยากาศที่ชื่นมืด
รับไหว้นักข่าวแบบนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีส่งท้ายไปแล้วเนี่ย
นายกลุงตู่ก็ลงมาที่โพเดียมแถลงข่าวตามปกติ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้เนี่ย
ไม่ได้มีวาระอะไรที่ต้องกังวลหรือมีการอนุมัติโครงการส่งท้าย
แต่อยากทราบว่ามีอะไรคืบหน้าก็เลยมีการประชุมนัดส่งท้ายแบบนี้นะคะ
ทีนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการนำคณะรัฐมนตรีทั้งสามสิบห้าคน
ถวายสัตว์ปฏิญาณตนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นายกบอกว่าหลังจากนั้นก็จะประชุมด่วน
เรียกคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ประชุมทันที
พร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะทำความเข้าใจด้วยนะคะ
เพราะว่าบอกว่ายี่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ย

ไม่ใช่เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านโปรดฟังและทำความเข้าใจด้วย

ก็ในการแถลงนโยบายซึ่งกำหนดไว้เดิมวันที่ยี่สิบห้า
ก็คงเป็นไปตามนั้นนะครับแต่ก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นการแถลงนโยบาย
แล้วก็เสนอข้อเขียนต่างเพื่อให้เกิดความครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นเอง

ผมเห็นว่าหลายอย่างบางทีมันยังไม่ค่อยตรงกับหน้าที่
ในการทำงาน เพราะว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการอภิปรายการทำงานของรัฐบาลก่อน
มันคนละเรื่องกัน ก็ขอเรียนให้ทราบเลยผมก็เคารพทุกท่านนะให้เกียรติทุกท่านเสมอ
วันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมที่นักข่าวถามท่านนายกรัฐมนตรี
ถามถึงท่านนี้แหละค่ะท่านนี้คือใครคะ ค่ะ
เป็นฮีโร่ในช่วงที่เราลุ้นเชียร์หมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ก่อนหน้านี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายตอนนั้นเนี่ยเป็นฮีโร่เลย
ทีนี้เนี่ยมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้สักประมาณวันสองวัน
ว่าท่านผู้ว่าท่านนี้ล่ะค่ะจะมาลงชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ระหว่างฝากฝั่งพักเพื่อไทยส่งคุณชัดชาติสิทธิพันธ์
โอ้โหศึกช้างชนช้างอาทิตย์ที่แล้วดิฉันเพิ่งเจอท่านนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังท่านว่ายังไงบ้าง
ทีนี้วันนี้นักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ซึ่งเป็นตัวแทนจากฝากฝั่งพรรคเพื่อไทย อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้
ชมที่นักข่าวไปถามเนี่ยก็คือรองโฆษกพรรคพลังประชา
รัฐนายธนากรวังบุญคงชนะก็ถามเรื่องของกระแสข่าวนี่แหละ
ค่ะปฏิเสธกระแสข่าวนี้เช่นเดียวกันนะคะบอกว่าตอนนี้ใน
พักยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็เปรยมานะคะบอก
ว่าพรรคอาจจะทาบทามดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เป็นอธิการ
บดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมา
ลงชิงตำแหน่งนี้คือดรสุชัชวีเนี่ยก็เป็นฮีโร่สำหรับน้องๆ
นักศึกษาแล้วก็ชาวกรุงเทพมหานครเหมือนกันนะคะท่านก็เป็น
คนที่มีความรู้ความสามารถอีกหนึ่งคนทีนี้วันนี้นักข่าวก็
พยายามโทรติดต่อสอบถามไปที่คุณนโรงศักดิ์ผู้ว่ากรุงเทพ
ขออภัยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแหมยังไม่ได้เป็นเลยนะ ก็พูดไปล่วงหน้าแล้ว อะ พยายาม อ่า
โทรสอบถามไปนะคะแต่ว่าคือท่านเองก็ยังไม่รับสาย
แต่ว่าสำหรับท่านผู้ว่านโรงศักดิ์สัปดาห์ก่อน
ฉันมีโอกาสไปเจอในงานงานหนึ่งก็คุยกันแล้วค่ะถาม
ไผ่สารทุกข์สุขดิบเนื่องจากว่าท่านก็เป็นที่รู้จักของคน
ชีวิตราชการรับราชการของท่านเนี่ยจะไปในทิศทางไหนคือตอน
ก่อนหน้านี้กระแสข่าวออกมาว่าท่านจะมาลงชิงผู้ว่ากรุงเทพ
แล้วบอกว่ากระแสข่าวบอกว่าท่านจะเกษียณกัญญานี้
ไม่จริงนะคะผู้ว่าบอกว่าท่านเนี่ยมีอายุรับราชการในตำแหน่งข้าราชการประจำเนี่ย
อีก ห้าถึงหก ปีกว่าจะเกษียณ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านบอกว่าไม่มีความสนใจทางด้านการเมือง
แล้วอยากจะเป็นข้าราชการประจำอยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
สิ่งสำคัญที่เป็นพันธกิจแล้วก็เป็นความคาดหวังของท่านเนี่ย
คือท่านอยากเป็นข้าราชการประจำและช่วยผลักดัน
ข้าราชการคนใหม่ที่อยากมาทำหน้าที่เนี่ย
ให้มีความก้าวหน้าและมีจิตสาธารณะที่อยากทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง
ท่านบอกเลยนะคะว่าจริงไม่ได้สนใจงานทางด้านการเมือง
แล้วแก้ข่าวด้วยนะคะที่บอกว่าจะเกษียณอายุราชการกันยาเนี้ยไม่ใช่อีกห้า
หก ปีท่านยังทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองได้อีกเยอะ
ก็คือไม่น่าจะเปลืองตัวมาเล่นการเมืองประมาณนั้นนะคะ
ตอนนี้ท่านกลายเป็นตำบลกระสุนตกแล้วนะคะ
จะตอบรับก็โอ้โหกระแสตีกลับแน่นอน
จะบอกว่าไม่ใช่ก็กระแสตีกลับอย่างแน่นอน
ท่านบอกว่าตอนนี้ก็ทำใจลำบากเหมือนกันนะ
แต่ยังยืนยันว่าน่าจะอีกประมาณสักห้าหกปี

เอาทางฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะ

ได้เคยหลุดออกมาสักนิดนึง
ช่วงที่มีการประกาศรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ของพักออกมา
ซึ่งไม่มีชื่อของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ช่วงนั้นมีนักข่าวไปถามว่า
คุณชัชชาติและหลังจากนี้จะทำงานอะไรยังไง
คุณชาติชาติบอกว่าไม่ได้ทำงานในรัฐสภา
ก็คือการเป็นสอสอไม่ได้เป็นอะไร
แต่ทำงานเพื่อประชาชนอย่างอื่นก็ได้
เช่นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
คนก็เลยเอ๊ะหรือว่าวางตัวไว้แล้ว

นาคอนทัพเลขาธิการพักเพื่อไทย
บอกว่าตอนนี้เพื่อไทยยังไม่ได้หารือเลยนะ
เรื่องจะส่งใครลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทม.
ส่วนจะเป็นนายชัดชาติหรือไม่
อันนี้ยังไม่ยืนยันยังไม่แน่ใจ
แต่สิ่งที่ยืนยันได้คือพักพร้อมสนับสนุนคนดีคนเก่ง
และคุณชัดชาติเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนดีและเป็นคนเก่ง
ขณะเดียวกันนะคะบอกว่าไม่กังวลว่าการส่งใครลงสมัคร
จะไปตัดคะแนนกันระหว่างพักเพื่อไทย
ซึ่งถือว่าเป็นพักพี่แล้วก็พักอนาคตใหม่ถือว่าเป็นพักน้องเนี่ยนะ
คือตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยกับพรรคอนาคตใหม่เนี่ย

แล้วล่าสุดคะแนนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาอนาคตใหม่เนี่ย
ก็เลยมีการกังวลกันว่าจะมาชิงดำชิงแดงกันหรือเปล่า
ระหว่างอนาคตใหม่กับเพื่อไทยจะมาแย่งฐานเสียงกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าสนามกรุงเทพมหานครเนี่ย
พักเท่านั้นเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เขาแข่งกัน
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ค่ะร้อนแรงกลายเป็นสี่พักการเมือง
พลังประชารัฐเพื่อไทยอนาคตใหม่และประชาธิปัตย์
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมองไปที่สี่พักนี่แหละ
ว่าจะเอาใครลงมาบ้างและใครจะตัดคะแนนใครเนี่ยนะคะ

คือไม่ได้เป็นสอสอของพักหรอก
แต่มีความเกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
คุณพานทองแท้ชินวัฒน์พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
หากนายชัดชาติยินยอมลงสมัครในนามพักเพื่อไทย

เพราะสามารถดึงคะแนนเสียงให้กับพักเพื่อไทยได้
ส่วนตัวฐานะสมาชิกพักมีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อนายชัดชาติเหมือนกัน
ต่อที่ประชุมพักเพื่อให้พิจารณาว่าจะส่งไปชิงตำแหน่ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ

เคยเป็นฐานเสียงสำคัญนะคะสำหรับกรุงเทพมหานครของพักนี้
ประชาธิปัตย์มีการระบุจากนายราเมศรัตนชเวงโคศกของพรรค
บอกว่าพักมีบุคคลที่มีศักยภาพพร้อมทำงานให้กับชาวกรุงเทพเหมือนกันนะ
ยืนยันว่าพักไม่เคยได้รับการประสานต่อรองจากใครว่า
ประชาธิปัตย์ไม่ต้องส่งใครลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ไหม
ส่วนพักประชาธิปัตย์เองมีกระแสเหมือนกันนะว่า
จะส่งคุณอภิษฎเวชาชีวะ
อดีตนายกรัฐมนตรีลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมคุณ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงโอ้โหร้อนแรงนะ

แล้วก็น่าสนใจนะสำหรับสนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ
เพราะว่าปีล่าสุดที่เรามีการเลือกตั้งกันตั้งแต่ปี สองพันห้า

ที่ไม่ได้ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งสำหรับกรุงเทพ
ซึ่งถือว่าเป็นการปกครองแบบพิเศษ
ค่ะอยากเอาปากกาพร้อมเตรียมปากกาแล้วอะ